กรกตเนี่ยเขาบอกเขาเขาจะต้องไปตรวจสอบ
คือคือจริงว่าถ้าเส้นทางในการที่จะใช้ หนึ่งห้า
หรือการดำเนินคดีอาญาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ
ต้องรู้ผลก่อนไหมจากสารลำนูนก่อนถึงไปหนึ่งห้า
ถ้าเป็นคดีใหญ่ผมใช้ประโยคนี้แล้วกันนะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมาเอาสองกรณีแล้วกัน
ธนาธรกับศิระและกันที่เรารู้จักกันนะฮะ ธนา
ธรก็คือกกตบอกผิดถือหุ้นสื่อ
ศาลนุนบอกว่าผิดถือหุ้นสื่อใช่ไหมครับ
แล้วก็ค่อยไปดำเนินคดีอาญาก็ส่งไป
แต่ปรากฏว่าอายการก็สั่งไม่ฟ้องนะครับ

นี่คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นของศิระเหมือนกันนะ
ก็มาจากกรณีซึ่งไปพบว่านะครับเคยถูกต้องขังนะครับ

ก็โอเคสอสอห้าสิบคนเขาชื่อกัน

ผ่านประธานรัฐสภาส่งศาลรัฐธรรมนูญศาลวินิจฉัยว่าผิด
ตอนนี้กรกตก็ต้องมาไล่ในเรื่องของคดีอาญาต่อใช่ไหมครับ
ซึ่งกระบวนการไปถึงไหนไม่ทราบอันนี้
ตัวอย่างจะเป็นแบบนี้ว่าเส้นทางจะเป็นแบบนี้
ตอนนี้ทำไมเส้นทางของคุณพิธาเนี่ย
จึงเอา คดีอาญามาไว้ก่อนนะครับ
มันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าในขณะนี้เขายังไม่ได้เป็นสอสอ
พอยังไม่เป็นสอสอปั๊บเนี่ยการส่งสารรัฐธรรมนูญทำไม่ได้
ผมเลยบอกว่ามันเหมือนกับเป็นช่วงข้อต่อ
ที่ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเล่นในเรื่องของคดีอาญาไว้ก่อน
ไม่อาจารย์แต่ว่าเอาละเขายังไม่ได้เป็นสสก็ถูกต้องรอการรับรองใช่ไหม แต่มันมี ใช่
แต่มันก็ยังไม่มีใครมาวินิจฉัยว่าเขาเขาถูกหรือเขาผิดใช่ไหม ใช่ก็คือ

คำว่าหาเรื่องคือต้องมั่นใจว่าเนี่ยเขาผิดจริงจึงจะเดินหน้าต่อ
แล้วทำไมไม่รอรับรองเป็นสอสอก่อนแล้วส่งสารรัฐธรรมนูญคือคือ
คือคุณภาคภูมิ หนึ่งห้าหนึ่งมันอย่างนี้
แล้วสองก็รู้อยู่แล้วมีคุณสมบัติต้องห้าม
แต่ว่าคุณสมบัติต้องห้ามมีไหมเนี่ยมันยังต้องวินิจฉัย

กกตพยายามบอกว่าฉันจะวินิจฉัยเองไง

วินิจฉัยเองได้ไหมกกตวินิจฉัยเองได้ได้
ได้ครับคือใน ในฐานะผู้สมัครไม่ใช่ฐานะสสนะ
พอในฐานะผู้สมัครปั๊บเนี่ยกรกตก็วินิจฉัยเอง

สมมุติในอดีตนะครับมีการสมัครรับเลือกตั้งอะไรก็แล้วแต่

แล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ยมีกำหนดคุณวุฒินะครับว่าต้องจบปริญญาตรี
แล้วก็ปรากฏว่าผู้สมัครเนี่ยก็มีหลายคนแล้วครับ
ปลอมวุฒิปริญญาตรีกกตพบ
ก็ถอนจากการเป็นผู้สมัครแล้วก็ฟ้องดำเนินคดีหนึ่งห้าหนึ่งเลยทันที
แต่นั่นคือความชัดเจนว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น
ในเคสของคุณวิทาเนี่ยมันก็ต้องแปลว่า
ถ้ากรกตจะเล่นช่องทางแบบนี้นะคุณต้องชัดเจน
เพราะถ้าคุณไม่ชัดเจนเนี่ยคุณจะโดนข้อกล่าวหากับว่าคุณกันแกล้ง
คุณต้องชัดเจนว่าเขาถือครองหุ้นสื่อจริง

เป็นความเท็จแล้วก็เป็นเรื่องของการที่ว่าจงใจ
คล้ายว่าเป็นการ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเป็นแบบนี้ไป
แต่ตอนที่ถามว่าเรื่องที่จะส่งสารนูนยังมันยังไปต่อได้ไหมก็ยังไปต่อได้ไง
ก็คือหมายความว่าพอถึงรับรองสอสอเสร็จแล้วเนี่ย
ก็จะเกิดกระบวนการในการที่ว่าอาจจะเป็นสอสอห้าสิบคนเข้าชื่อกัน
หรืออาจจะเป็นกรกตเนี่ยเอาข้อมูลในช่วงที่ทำคดีอาญาเนี่ย
มาเป็นความปรากฏแล้วก็เล่นต่อได้
ซึ่งสิ่งซึ่งทางเลขาเก้าไกรกลัวก็คือว่าอะไร

แล้วก็อาศัยมือของศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะบอกว่ารับคำร้อง
แล้วก็สั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่ในช่วงก่อนที่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ